เหตุการณ์นี้มันก็แหมคดีซ้อนคดีนะครับ

ที่ตากแล้วก็ไปต่อถึงพิศนุโลกนะครับ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายแฟน
ฆ่าแฟนตัวเองจนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
สุดท้ายเนี่ยไปผูกคอตายนะฮะเอา
เริ่มต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
ที่ตำบลวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากเนี่ย

ก็ไปตรวจสอบที่นี่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับ
ในห้องนอนเนี่ยพบศพนางสาวจิลวันจันเกิด
ชื่อเล่นชื่อมิ้นอายุยี่สิบห้า เสียชีวิตอยู่
ในสภาพเปลือยกายแล้วก็ตัวนี้แข็งหมดแล้ว
ลำคอมีรอยเขียวช้ำนะครับ
ใต้คางมีบาดแผลถูกของมีคมบาด
เป็นรอยลึกสักประมาณสองเซนติเมตร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง

ส่วนคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยจากการสืบสวน
ทำให้ทราบว่าคือนายวิศนุเวชชูชีพวัยยี่สิบเก้าปี
เป็นแฟนนุ่มของผู้ตายอยู่หมู่บ้านเดียวกัน

ที่เขาซื้อร่วมกันนี่แหละขับหนีไป
นี่นะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตาก
แล้วก็ไล่ไปถึงนู่นนะครับกล้องวงจรปิดด้วย
จนพบว่ารถยนต์คันนี้เนี่ย มันใช้เส้นทางถนนจรดวิถีทอง
สายตากพิศนุโลก แล้วไปหยุดอยู่ที่
ห้องพักแห่งหนึ่งในรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลในเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตร ตำรวจที่ตากก็ตามไปที่รีสอร์ทนะครับ
ไปถึงที่พิศนุโลกแต่ไปถึงเนี่ยห้องพักห้องนั้นที่รถจอดอยู่เนี่ย
ไปถึงวันนี้นะฮะเปิดเข้าไปไม่ได้
ทางตำรวจที่ตากก็ประสานตำรวจท้องที่คือสพเมืองพิศนุโลก
ให้ช่วยมาตรวจสอบหน่อยประสานเจ้าของรีสอร์ทหน่อย
เพื่อจะไขกุญแจเปิดประตูเข้าไป ปรากฏว่าไขกุญแจแล้วก็ยังเปิดประตูไม่ได้
นี่ซ้ายมือนี่ก็คือนายวิศนุนะฮะที่ก่อเหตุทำร้ายแฟนสาวก็คือ
คุณจิลวันหรือว่าน้องมิ้นวัยยี่สิบห้าแล้วก็หลบหนีไป
เขาเสียชีวิตที่ตากตัวเองหลบหนีมาที่พิศนุโลก
เจอห้องเช่าแล้วเจอรถแล้วเปิดไม่ได้ไขกุญแจก็ยังเปิดไม่ได้
สุดท้ายเจ้าของรีสอร์ทให้พนักงานเนี่ย ปีนห้องเข้าไปทางช่องลม
หน้าต่างช่องลมของห้องน้ำเพื่อจะได้ไปเปิดประตูจากข้างใน
พอเข้าไปถึงด้านในห้องโอ้โหเจอนายวิศนุจริงนะครับ
แต่ ผูกคอตายแล้ว นี่ฮะ ผูกคอกับโครงเหล็กติดตั้งทีวีในห้องเสียชีวิตไปแล้ว
ตรวจสอบสภาพศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ไม่มีบาดแผลอื่นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่น
ทรัพย์สินต่างของมีค่าต่างอยู่ครบ
แล้วที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดประตูห้องได้เนี่ย
แม้กระทั่งได้กุญแจไขกุญแจแล้วเนี่ยนะฮะ
เพราะว่านายวิศนุเนี่ยเอาสายไฟมามัดลูกบิดประตูทางเข้า
ลูกบิดประตูห้องนงห้องน้ำเนี่ย มัดเอาไว้หมด
กะว่าไม่ให้มีใครเปิดเข้าไปจากด้านนอกได้เลย
นี่ต้องปีนเข้าไปทางช่องลมทางหน้าต่างห้องน้ำนะครับ
พนักงานของรีสอร์ทบอกว่านายวิศนุขับรถยนต์มาเปิดห้องพักช่วงสายเมื่อวานนี้
แล้วเช้าวันนี้มีตำรวจมาห้านายมาถามหาเจ้าของรถเก๋ง
ก็บอกว่าเขาเปิดห้องพักอยู่ที่ห้องนี้ครับ
ตำรวจก็บอกว่างั้นลองเรียกให้หน่อย

ใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปก็เปิดไม่ได้
สุดท้ายก็เลยต้องปีนเข้าไป
สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงก่อนนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนายวิศนุกับทางนางสาวจิรวรรณเนี่ย

แต่นายวิศนุเขาขี้หึงก็เลยมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง

จนกระทั่งวันเกิดเหตุนายวิศนุ ไปเจอแฟนสาวยืนคุยอยู่กับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง

พอตกดึกเนี่ยน่าจะมีการเคลียร์กันแล้วอาจจะเกิดบันดาลโทสะหรือเคลียร์กันไม่ได้หรือทะเลาะอะไรกันรุนแรงเนี่ยนะฮะสุดท้ายนาย
วิศนุก็เลยทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
หนีมาที่รีสอร์ทที่พิศนุโลกเนี่ยก็มาผูกคอตายหนีความผิด
พบว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวัน
เธอได้อัปเดตรูปภาพหน้าปกเป็นรูปดอกไม้ แล้วเขียนข้อความบอกว่าเริ่มใหม่นะ
แล้วก็มีข้อความสุขสรรค์วันเกิด อวยพรขอให้มีความสุข
ขอให้รักกันไปนานตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นสิบสี่ตุลาคมได้โพสต์ภาพของรถเก๋งคันที่ใช้ขับหนีมานี่แหละ
แล้วก็ข้อความบอกว่าต้อนรับวันเกิดพอดี นี่ป้ายขาวนี่ป้ายขาวพอดีต้อนรับวันเกิด
เบื้องต้นนะครับตำรวจได้ส่งศพของนายวิศนุไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะติดต่อให้ญาติมารับศพต่อไปนะครับ
ส่วนศพของนางสาวจิลวันส่งไปชนะสูตรเช่นกัน
เพื่อหาร่องรอยสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น